ตามกันต่อนะครับคดีน้องชมพู่
วันนี้สามสิบสองวันนะครับที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
แล้วก็ถูกพบเป็นศพในภูเหล็กไฟนะครับ

คือตำรวจไปค้นบ้านค้นรถของลุงพล

วันนี้เราจะไปถามความคืบหน้า
ไปถึงนี่แปลกใจเจอลุงพลสภาพนี้ฮะ

แต่ไม่ได้บวชเขามีเหตุผล
ของเขานะครับเขามีเหตุผลของเขานะครับ

เมื่อวานตอนเย็นที่ชุดพิสูจน์หลักฐานมาค้นหาหลักฐานต่างคดีน้องชมพู่ที่บ้านลุงพลเนี่ย
นี่ฮะในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ ได้พาคุณพ่อของน้องชมพู่ไปจำลองเหตุการณ์ด้วยนะ
ขับรถไถคันนี้ไปเลยวันนี้คุณพ่อก็บอกกับเราแล้วขับรถไถคันนี้นะไปจำลองเหตุการณ์
ให้เราดูเลยว่าเมื่อวานนี้นะครับ เขาไปทำอะไรยังไงมาบ้าง
เดี๋ยวไล่ให้นะครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ สามสิบสองวันแห่งการหายตัวไปนะฮะ
นี่ฮะ คุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยวันที่ลูกสาวหายตัวไป ช่วงนั้นเนี่ยที่ผมไม่ได้อยู่บ้าน
ผมไปรับจ้างไถที่ให้เขา ใช่ทีมข่าวก็ตามไป สัมภาษณ์คนที่จ้างพ่อของน้องชมพู่ ครับ
ให้เอารถไถไปช่วยไถอะ อืมครับอ้าว กลับมาที่ เรื่องของลุงพลก่อน
วันนี้มีเรื่องของลุงพลกับเรื่องการจำลองเหตุการณ์ของคุณพ่อน้องชมพู่
เนี่ยฮะสองเรื่องนี้นะครับความเคลื่อนไหวอื่นก็มีอีกเยอะ
ชาวบ้านพื้นที่กกอกที่ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ก็บอกผ่านทีมข่าวของเรามาเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่สามสิบสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เอาตรงนี้ก่อนวันนี้เราไปบ้านลุงพลนะครับ ไปก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
คุณกิติศักดิ์บอกโอ้โหเจอลุงพลแปลกใจค่ะเอ๊ะใช่ลุงพลหรือเปล่า ติบอกงงเลยตกใจ
ลุงพลจริงนะครับลุงพลนะครับนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในผู้ต้องสงสัย ว่าจะทำอะไรกับน้องชมพู่กับหลานสาวตัวเองหรือเปล่า ใช่ค่ะ
เมื่อวานกับวันนี้ต่างกันเลยนะคะ ใช่ เห็นไหมเมื่อวานเราก็ไปสัมภาษณ์มา
มิถุนายนเมื่อวานวันนี้สิบสองมิถุนายนนี่นะครับ หนวดเครานี่เกลี้ยงเลยนะฮะ
คิ้วนี่ผมบนศีรษะนะครับโกนหมดเลยเราก็ถามลุงพลว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
เตรียมตัวจะบวชเหรอจะบวชหนีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ลุงพลบอกว่าไม่ได้บวชนะฮะ ไม่ได้เตรียมตัวจะบวชอะไรทำแบบนี้เพราะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะ
ที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าการปลงนะจะเป็นปลงผมแล้วมีคิ้วด้วยมีหนวดด้วยก็แล้วแต่เนี่ย
โกนให้เกลี้ยงให้หมด หากมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี่ย
โบราณเขาว่าให้โกนผมโกนหนวดโกนเคราวโกนคิ้วทิ้งให้หมด เพราะเดี๋ยวของใหม่จะขึ้นมา
แล้วของใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะมาพร้อมกับสิ่งดีที่จะตามมาเอง
นี่นะฮะเราก็ถามว่าอ้าวก็แสดงว่าเจอสิ่งไม่ดีอะสิ
เพราะอยากจะให้สิ่งดีตามมาพร้อมกับของใหม่ที่จะขึ้นมานะ
แล้วอะไรล่ะที่มันคือสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต
ลุงพลบอกว่าเอาก็นี่ไงเมื่อวานนี้ไง ตำรวจมาตรวจมาค้นหาหลักฐานที่บ้านของเขานี่ไง
หมายค้นก็ไม่มีมาแสดง แล้วเขาก็ไม่ใช่คนก่อเหตุฆ่าน้องชมพู่ด้วย
ทุกวันนี้ ถึงแม้จะตกเป็นผู้ต้องสงสัย ลุงพลเขาบอกนะ
เขามองว่าตัวเขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยตามคำทำนาย
เพราะว่ามีคนที่เป็นหมอธรรมหมอผีมาทำนงทำนายมีภาพสเก็ตว่าคนร้าย
มันออกมารูปร่างหน้าตาลักษณะเหมือนเขา ก็เลยโดนหางเลขไปด้วย
บอกว่าเป็นคนใกล้ตัวอย่างนี้ก็เลยโดนหางเลขไปด้วย
ทั้งที่ตัวเขาบริสุทธิ์ แล้วก็ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจอีกครั้งหนึ่ง
เราถามป้าแตนว่าเออแล้วปกติสามีเนี่ยเขาเคยโกนผมอย่างนี้ไหม
แตนบอกปกติลุงพลสามีเนี่ยเขาโกนอย่างนี้บ่อย
เวลาเจอเรื่องไม่ดีในชีวิต ก็จะโกนผมโกนคิ้วโกนหนวดอะไรทิ้งอย่างนี้

ลุงพลบอกว่าหลังจากที่ตำรวจมาค้นหาหลักฐานที่บ้านเมื่อวานนะครับ
แล้วคนก็เห็นข่าวเนี่ยมีเพื่อนทั้งในเฟซบุ๊กหรือว่าเพื่อนเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย
แล้วเมื่อคืนนี้นะครับมันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านของเขา
เพราะว่าตอนที่นอนอยู่เนี่ยเขานอนกลางมุ้งนะบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ
มีหิ่งห้อยสองตัวบินมาในบ้านแล้วมาเกาะที่มุ้ง
ซึ่งลุงพลบอกว่า นี่ต้องเป็นหิ่งห้อยที่มาให้กำลังใจแน่
ไอ้หิ่งห้อยสองตัวนี้คงจะรู้ข่าวว่ามีเรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาก็มาให้กำลังใจ
เพราะปกติแล้วหิ่งห้อยเนี่ยมันจะอยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์
แต่ในบ้านของเขาเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ที่โปร่งโล่งอากาศบริสุทธิ์อะไรมากนัก
มันจะเข้ามาทำไม อันนี้ลุงพลเขาบอกนะ
เราก็ถามว่าแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยฝันเห็นหลานสาวบ้างไหม
ลุงพลบอกว่าไม่เคยฝันถึงน้องชมพู่เลยนะครับนี่ถึงขั้นอธิษฐานเลยนะครับ
อยากให้หลานเนี่ยมาเข้าฝันหน่อยมาบอกลุงหน่อยว่าใครเป็นคนทำร้าย
จะได้ไปตามหาตัวจะได้ไปแจ้งตำรวจให้มาจับดำเนินคดี
แต่หลานสาวไม่เคยมาเข้าฝันเลย
ก็เจอเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าต้องปลงแล้ว
ปีนี้ต้องปลงแล้วไม่ปลงไม่ได้ ก็เลยโกนทิ้งเลย
ให้โกนทิ้งที่เป็นเส้นผมเส้นอะไร
คนทิ้งออกไปเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่
มันไม่มีหมายค้นไงอยู่ตำรวจเขาก็มาขอค้นรถ

หิ่งห้อยครับ มาสองวันแล้ว ตามความเชื่อก็คือถ้าอากาศไม่บริสุทธิ์
ห้อยก็จะไม่มีแสง แต่มันมาป้วนเปี้ยนแถวมุ้งผมสองคืนแล้ว
ก็มันก็มาประกายแสงใส่ แต่ก็สงสัยอยู่ทำไมมันเข้ามาในบ้าน
มันเหมือนกับมาให้กำลังใจผมหรือเปล่า
เพราะเราบริสุทธิ์ นี่ฮะ เขาก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวของเขานะ ค่ะ
ใช่ว่าโกนผมโกนคิ้วโกนหนวดเดี๋ยวของใหม่ขึ้นมาจะมาพร้อมกับสิ่งดีใหม่ที่จะเข้ามา
ก็เหมือนกับเป็นการปลงอย่างนี้นะคะคือทีมข่าวของเราที่เกาะติดคดีของน้องชมพู่นะคะ
ก็บอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นมากขึ้นตามลำดับค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของลุงพลเนี่ยค่ะคือปฏิเสธไม่ได้ว่าลุงพลเป็นลุงเขย
คือคนใกล้ชิดกับน้องชมพู่แล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยถูกเรียกไปสอบปากคำ
ถูกเชิญไปจำลองเหตุการณ์และล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือการไปตรวจค้น
คือเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นแบบไม่ให้ลุงพลกับป้าแตนภรรยาของลุงพลตั้งตัวเลยนะคะ ครับ
คือเข้าไปตรวจค้นและตรวจค้นอย่างละเอียดมากทั้งบ้านและรถของลุงพลก็คือรถกระบะ
คือบ้านของลุงพลอยู่ติดถนนใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะครับ
แต่ยังเป็นลักษณะที่สร้างไม่เสร็จเพราะว่าเพิ่งย้ายมาก่อนหน้านี้อยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณสี่ร้อยเมตรได้นะคะครับ
ดังนั้นค่ะเรามาสรุปกันหน่อยว่าจากการตรวจค้นอย่างละเอียดของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้
ที่บ้านและรถของลุงพลเจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักไปที่สิ่งของสิ่งไหน ครับ
และมีการตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ชิ้นส่วนเสื้อผ้าอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ให้ความสนใจเสื้อผ้าค่ะคุณผู้ชม เสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านของลุงพล โดยเฉพาะชุดที่ลุงพลใส่ วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมก็คือวัน ครับ
ที่น้องชมพู่หายตัวไปครับเป็นชุดเดียวกันกับที่ใส่เพื่อตามหาค้นหาน้องชมพู่
เป็นเสื้อหม้อห้อมนะคะแบบภูไทยและกางเกงยีนนี่นะคะ
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ให้ความสนใจเรื่องของเสื้อผ้าค่ะครับ
ลุงพลก็เอาเสื้อผ้ามาหมดเลยอยู่ที่ราวแขวนเอามาให้หมดเลยนะคะ ครับ
ทั้งชุดทำงานชุดกรีดยางชุดวันที่ค้นหาน้องชมพู่นี่ฮะชุดนี้ฮะ
ใช่ค่ะตามภาพนี้เลยนะคะ ในภาพเนี้ยเมื่อสักครู่เนี้ยที่อุ้มอยู่
ก็คืออุ้มน้องชมพู่นะฮะถ้าดูรองเท้าของเด็กที่อุ้มอยู่เนี่ย
คือรองเท้าแตะคู่เดียวกับที่น้องชมพู่ใส่ไปวันที่หายตัวไปจากบ้าน
ใช่ค่ะที่เจอรองเท้าก็คือคู่นี้ค่ะ ใช่ คู่นี้เลยฮะ
ข้างหลังก็คือลูกลูกหลานหลานของลุงพลเขาล่ะ ค่ะเสื้อตัวนี้ค่ะ
นี่นะคะที่เจ้าหน้าที่สนใจนะคะที่ตรวจสอบส่วนรถกระบะค่ะ
กระบะสีบรอนของลุงพลนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นอย่างละเอียดค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจดูอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงไปเลยนะคะ
ผ้ายางที่วางเท้าตรวจสอบที่วางเท้าเบาะคนขับ
ช่องเก็บของตอนกลางช่องเก็บของด้านข้างเก็บหลักฐานไป
สี่ตัวอย่างจากรถนะคะครับสำหรับรถคันนี้ป้าแตนภรรยาของลุงพลบอกว่า
น้องชมพู่ชอบนั่งแต่น้องจะนั่งเบาะด้านหน้านั่งตักป้า
ถ้าพ่อกับแม่ไปด้วยน้องจะนั่งเบาะหลังอืม
น้องชอบนั่งรถคันนี้เพราะนั่งแล้วไม่เมารถ
ไม่เหมือนรถของณแตนที่เป็นน้องแม่ของน้องชมพู่อะ ครับ
นั่งแล้วเมารถก็เลยชอบนั่งรถคันนี้รถของลุงพล
สิ่งของจากบ้านลุงพลที่เจ้าหน้าที่ยึดไปเพื่อตรวจสอบ
หลังจากตรวจค้นเมื่อวานนี้มีอะไรบ้างลองดูค่ะ หนึ่งคือเสื้อหม้อห้อมภูไทยหนึ่งตัวนะคะกางเกงยีนหนึ่งตัวก็คือชุดที่ใส่กับเสื้อตัวนี้ค่ะ ใส่วันที่น้องชมพู่หาย กางเกงวอร์มสีดำหนึ่งตัว ครับ
ค่ะเสื้อยืดสามตัวนะคะรองเท้าบูธหนึ่ง
ยางแบบมีปุ่มหนึ่งคู่มีดพับไม้ปั่นหูกระดาษทิชชู่และเส้นผมค่ะ นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ ครับ
นำไปตรวจสอบเพิ่มเติมหลังจากตรวจค้นทั้งบ้านและรถของลุงพล เจ้าหน้าที่อีกชุดค่ะ
เดินเท้าปูพรมตรวจค้นรอบบ้านซึ่งเป็นสวนมะละกอมีดงกล้วย
มีแปลงพืชผักสวนครัวค้นดูตามกอไผ่กองขี้เท่าขยะที่เผาแล้ว
กองย่าที่ถางมาป่าย่าข้างบ้านหลังบ้านค้นหมดเลยนะคะ
บางจุดเหมือนมีการปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่มีดินที่พูนขึ้นมาใหม่ก็เดินค้นหมดค่ะ
แต่จากการตรวจค้นรอบบ้านไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ
ไม่ได้นำอะไรไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เอาไม้เขียดูคือดูแบบละเอียดมาก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเก็บวัตถุพยานและตรวจคนที่บ้านของลุงพลประมาณสองชั่วโมงค่ะ
พอเก็บหลักฐานเสร็จเจ้าหน้าที่ได้อ่านรายการของที่ตรวจยึดไปทั้งหมดให้ลุงพลฟังนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนก็ลงชื่อรับทราบนะคะว่าเจ้าหน้าที่นำอะไรไปตรวจค้นเพิ่มเติมบ้าง ครับ
การที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นทั้งบ้านและรถของลุงพลเนี่ยค่ะลุงพลเองบอกว่าไม่ได้วิตกกังวลอะไร
เพราะถือว่าก็จะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้มากขึ้น
ถ้าตรวจค้นอย่างละเอียดแบบนี้แล้วมันไม่มีหลักฐานอะไรไปเชื่อมโยงว่าไปเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ
คดีของน้องชมพู่ลุงบอกว่ามันยิ่งดียิ่งตรวจยิ่งดีจะได้ยิ่งแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ
ตำรวจอีกชุดก็ไปเก็บหลักฐานในจุดอื่นด้วยนะคะตามขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนนะคะ
บ้านคนอื่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเจ้าหน้าที่เขาไปหมดนะคะไม่ใช่เฉพาะบ้านลุงพล
เช่นบ้านของนายสมคิต บ้านนายสอนชัย บ้านผู้ต้องสงสัยคนอื่นไปหมดค่ะ
จะได้ครบทุกมิตินะคะเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าคดีนี้ละเอียดอ่อนคดีนี้ไม่ง่ายนะคะ
ดังนั้นการทำงานต้องรอบครอบในทุกขั้นตอนค่ะ
พลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ถ้าถามว่าณตอนนี้คดีน้องชมพู่คืบหน้าไปถึงไหน
ต้องตอบแบบนี้ว่าคือหลักฐานมันก็มีเพิ่มขึ้นตามลำดับต่อเนื่อง อืม
คณะทำงานกำลังเร่งทำงานกันอยู่นะคะ
ตามแนวทางที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผบตรมอบหมาย
ส่วนผลตรวจดีเอนเอตอนนี้มีออกมาแล้วค่ะ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เกรงว่าจะทำให้เสียรูปคดีนะคะ
คดีนี้ตำรวจบอกเลยว่าตำรวจจะไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดให้กับนักข่าวนะคะ
ไม่บอกหมดค่ะถามว่ามีหลักฐานเพิ่มไหมมีอะไรเพิ่มไหม
ตำรวจบอกมีมีแน่นอนมันคืบหน้าต่อเนื่องตามลำดับแต่บอกไม่ได้
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานนะคะทั้งวัตถุพยานพยานหลักฐานต่างเพื่อให้ครบ
ทีมข่าวของเราก็เกาะติดการทำงานของเจ้าหน้าที่สามสิบสองวันแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่วางแผนงาน
นำสิ่งต่างที่ได้มาประมวลผลแบ่งงานกันค่อนข้างชัดเจน
คือเหมือนกับว่าตำรวจเขาจะต้องให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านก่อน
ถึงจะสามารถจับคนร้ายตัวจริงได้การล็อกเป้ามันอาจจะมีแหละ

แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็สะท้อนกับเรามาเยอะอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวท่านรอฟังแล้วกันนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อน
เรื่องการสืบสวนคดีเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับถ้าท่านจำได้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้าน
ให้ชาวบ้านในพื้นที่ของบ้านน้องชมพู่ที่บ้านกกอก
ที่ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมาลงทะเบียน
เพื่อที่จะได้ทราบว่าใครที่ออกช่วยเหลือค้นหาน้องชมพู่บ้าง
ในช่วงวันเกิดเหตุตั้งแต่วันแรกเลยสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
หลังจากนั้นก็ให้แต่ละคนขึ้นไปจำลองเหตุการณ์นะฮะในจุดที่ออกค้นหานะครับ
คุณแม่น้องชมพู่ก็ไปจำลองเหตุการณ์มาแล้วนะครับแต่ช่วงนั้นคุณพ่อไม่สบาย
ก็เลยไม่ได้ไปนะครับตามข้อมูลเนี่ยคุณพ่อของน้องชมพู่บอกว่า
ช่วงที่ลูกสาวหายตัวไปช่วงนั้นที่ออกมาข้างนอกบ้าน
มาทำงานกับคุณแม่เนี่ย พ่อเองก็ไปรับจ้างเขาไถที่ด้วย
เมื่อวานนี้ช่วงเวลาเดียวกับที่ตำรวจได้ไปค้นบ้านของลุงพลเนี่ยนะครับ
ช่วงเวลาเดียวกันเลยเย็นเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
อีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาไปที่บ้านของน้องชมพู่นะ บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
เพื่อให้นายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่
ไปช่วยจำลองเหตุการณ์ในช่วงที่กำลังทำงานอยู่วันที่ลูกสาวเนี่ยหายตัวไปนะฮะ
ดูภาพเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็นหน่อยนี่ครับ
นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็นคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่บ้านน้องชมพู่นะฮะแล้วตอนนั้นเห็นคุณพ่อน้องชมพู่กำลังเตรียมรถไถอยู่
อ่านี่ฮะ ซึ่งก็คือการไปจำลองเหตุการณ์กับเจ้าหน้าที่นะครับ
อ่านี่ฮะแต่ทีแรกเนี่ยคุณพ่อบอกก็รอเจ้าหน้าที่อยู่
ก็เตรียมแล้วเหมือนกับทีแรกก็จะเก็บรถไป
เพราะเจ้าหน้าที่บอกยกเลิกแล้วเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็อีกชุดหนึ่งก็ค้นบ้านลุงพลอยู่
เห็นไหม คุณวิมลวันก็ไปนะครับอ่าเนี่ยฮะ ทีนี้พอ มีข่าวว่า
เอ้า ชุดพิสูจน์หลักฐานเขาเข้าบ้านลุงพลเนี่ย โอ้โหคุณวิมลวันก็รีบไปบ้านลุงพลก่อน
สมทบกับทีมข่าวของเราที่บ้านลุงพลด้วยเพราะว่าเอาแล้วงานใหญ่แล้วตรงนั้น
ตรงเนี้ยที่คุณพ่อเตรียมรถไถไว้บอกเจ้าหน้าที่บอกจะมาจะมาสงสัยยกเลิกแล้วมั้งเนี่ย
จะเอารถกลับเข้าบ้านแล้ว ปรากฏว่าเอาไปนะ อืม
สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ก็พาคุณพ่อน้องชมพู่ไปจำลองเหตุการณ์ช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัว
นี่คือภาพวันนี้ติฮะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขก็เลยไปหาคุณพ่อน้องชมพู่นะนายอนามัยนะครับ
บอกว่าเออเมื่อวานนี้ไปจำลองเหตุการณ์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพ่อไปแบบไหนทำอะไรยังไงบ้างล่ะ
คุณพ่อบอกอ่าได้เดี๋ยวพ่อพาไปดูนี่ติพ่อไปถ่ายที่ไปที่แปลงนาของยายอุ่น
นะเพราะว่าช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยวันที่ชมพู่หายตัวไปนะครับ
วันนั้นนายอนามัยบอกว่าพอกินข้าวเช้ากับครอบครัวเสร็จก็ออกจากบ้านมาตอนเจ็ดโมงครึ่ง
คุณแม่ไปกับป้าแตนลุงพลด้วยอะนะก่อนจะแยกกันอีกทีนึงอะนะ
แล้วพ่อเนี่ยมาขับรถไถที่ให้เขานะครับ
นายอนามัยคุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าเมื่อวานนี้ตำรวจให้มาชี้จุดที่มาถ่ายที่
ที่เป็นที่นาแล้วก็ให้บอกเวลาว่าว่าเวลาไหนเวลาไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ
เวลานี้อยู่ตรงไหนทำอะไรเวลานี้อยู่ตรงไหนทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้เอารถไถมาถึงขั้นต้องลงไปไถจำลองเหตุการณ์แบบนั้น
คุณพ่อน้องชมพู่บอกนะครับนี่ฮะนี่เป็นภาพที่จุดที่เป็นที่นาของยายอุ่น
คุณพ่อบอกมาตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นจากข้อมูลของคุณพ่อน้องชมพู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับเราสรุปได้แบบนี้ ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วง
พฤษภาคมเนี่ยนะครับนายอนามัยวงศรีชาคุณพ่อน้องชมพู่
ขับรถไถออกจากบ้านตั้งแต่เช้านะครับไปที่นานะ
ซึ่งอยู่ห่างออกจากบ้านไป สองจุดสอง กิโลเมตร เพื่อไปไถปรับที่นาให้กับยายอุ่น
ขับรถไถออกจากบ้านเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพ่อน้องชมพู่บอกว่าขับรถไถเนี่ย
ด้วยความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงที่นายายอุ่นประมาณแปดโมงเช้า
นี่ฮะระยะทางห่างกัน สองจุดสอง กิโลเมตร หลังจากนั้นก็ ลงไปที่แปลงนาของยายอุ่น
แล้วก็ไถนานะพ่อบอกว่าก็เริ่มลงไปไถนาทันทีแปลงแรก
เนื้อที่เนี่ยประมาณสองไร่อยู่ติดกับถนนนะ โดยเป็นการไถแล้วก็ปรับหน้าดิน
ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงหลังจากนั้นก็ขับรถไถขึ้นถนน
แล้วข้ามฝั่งไปไถอีกแปลงหนึ่งที่นาของยายอุ่นเนี่ยมีอีกแปลงหนึ่งนะครับ
เป็นแปลงที่สองไถเสร็จไปประมาณหนึ่งไร่แต่ว่าที่นายายอุ่นเนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมดประมาณสิบไร่
นี่ฮะคุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าระหว่างที่กำลังไถแปลงที่สองไปสักประมาณหนึ่งไร่เนี่ยนะ
มีคนรู้จักผ่านมาเขาก็มาทักมาทายก็คุยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะเป็นพยานยืนยันได้ว่า
พ่อมาไถที่นาให้เขาจริงเนี่ยฮะเป็นลักษณะแบบนี้ข้ามไปข้ามมาสองแปลงสองฝั่งถนนแบบนี้นะครับ
รวมแล้ววันนั้นพ่อน้องชมพู่ไถที่นาให้กับยายอุ่นไปประมาณสามไร่กว่าไม่เกินสี่ไร่นะครับ
กำลังทำอยู่ตรงจุดนี้สามไร่กว่านะ ที่ไถไปแล้วเนี่ย คุณแม่น้องชมพู่ก็โทรมาหา
แล้วก็บอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป หลังจากนั้นก็รีบกลับบ้านทันที
วันนั้นเราไถอยู่ตรงไหนครับ ตรงนาหลวงครับ นาหลวงพื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ประมาณ สิบไร่ สิบไร่ สิบไร่ใช่ไหมครับ ไถสิบไร่เลยใช่ไหม คน เดียวหรือว่าไง? ครับ ครับ ครับ แต่
ตอนนั้นมันไถไม่หมดนะครับ ไถแค่ประมาณสี่
เพราะว่าเราจะปรับหน้าดินด้วย ประมาณสองชั่วโมง
เพราะว่ามันน้ำซ้อแล้วมันเป็นหลุมลึก ผมต้องปรับดินแล้วเกลี่ยดินให้มันเสมอกันหมด

ลุงดอนแล้วก็กับเพื่อนลุงดอนขับรถไถยันมานะ
เขาจะมารับจ้างที่บ้านกกตูมมาปั่นปั่นที่นาแล้วก็หยอดข้าว
เราก็ได้ทักกันอยู่แบบพยักหน้าใส่กันครับ
ออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ ก็มีเสียงโทรศัพท์โทรหาผม

ผมก็ขับรถมาเลย
คุณกิติศักดิ์ ลองตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับระยะทางนะฮะ
โดยลองวัดระยะทางระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยนะ
ว่าเอ๊ะทำไม คือมันนานนานอะเพราะว่าตามที่พ่อน้องชมพู่บอกว่า
ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งไปถึงที่นาที่จะไปไถให้เขาเนี่ย
ประมาณแปดโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยแต่พ่อยืนยันว่าไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะครับ
มันจะนานไปไหม สองจุดสอง กิโลเมตรแต่พ่อบอกว่าขับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่เป็นรถไถนะก็เลยเอาอย่างนี้พ่อขอลองหน่อยได้ไหมรถไถนาเนี่ยนะ
เดี๋ยวลองเอารถไถนาของชาวบ้านที่เป็นรุ่นเดียวกับพ่อน้องชมพู่
ทดลองขับแล้วก็จับเวลาดู เวลานี้เจ็ดโมงครึ่งถึงไปถึงแปดโมงเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงเนี่ย สองจุดสอง กิโลเมตรเวลาเป็นยังไงเดี๋ยวท่านลองดูนะครับ
ก็คือจะจำลองเหตุการณ์ดูอันนี้คือช่างภาพของเรานะครับผมที่จะขึ้นไปเก็บภาพ
วันนี้เราจะมาทดลองใช้รถไถในรุ่น สามหก นะครับ ก็คือจะจำลองเหตุการณ์ดูว่า
โดยใช้ความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยในระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตรเนี่ย
จะใช้ความเร็ว จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่

สองกิโลนะ

อันนี้คือช่างภาพของเรานะครับผม นี่ฮะ ค่ะ

ระยะทางที่เราขับบนถนนลาดยางในทางตรงนะครับ
ไม่ได้จำลองจากสถานที่จริงนะฮะ

จากบ้านน้องชมพู่ไปที่นายายอุ่นเนี่ย
ระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตรเท่ากันแล้วก็ขับไปตามปกติไม่จอดแวะที่ไหนเลยนะ
รถไถที่เราใช้ทดลองขับเนี่ย
ระยะทางสองกิโลเมตรกว่าเนี่ย สองจุดสอง กิโลเมตรเนี่ย
ถ้าดูจากเลขไมค์ของรถไถเนี่ย
มันจะขึ้นประมาณ อันนี้ไม่ถึงยี่สิบ ไม่ถึงยี่สิบประมาณสิบ
แต่คุณพ่อบอกว่าวันนั้นขับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่เราใช้เลขไมค์ตรงนี้ สองจุดสอง กิโลเมตรเนี่ยเราขับ
ใช้เวลาประมาณหกถึงเจ็ดนาที

ขับบอกครึ่งชั่วโมงถึง

คือเพื่อจะลองเปรียบเทียบระยะทางนะฮะ

ถ้าย้อนไปเรื่องของช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
มันจะเป็นช่วงถ้าดูจาก บันทึกการใช้โน้ตบุ๊กที่ดู ยูทูบ คือ ค่ะ

แล้วก็บอกพี่สาวคือน้องสดิ้งว่า
เดี๋ยวหนูขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วงบ้าน

แล้วน้องสดิ้งมาสังเกตอีกทีก็
น้องชมพู่หายไปตอนเก้านาฬิกาสี่สิบตอนนั้นหาน้องไม่เจอ
ใช่ค่ะก็คือช่วงเวลาระหว่างนั้นยี่สิบเก้านาทีตรงนั้นนะคะ
แต่ช่วงที่พ่อขับรถเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี้ยเนี่ย

ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับเชื่องตรงนั้นใช่ไหมถ้าดูเวลาอย่างนี้นะ

ทักอยู่ มีคนมาทักอยู่ แต่เจ้าหน้าที่พาคุณพ่อไปจำลองเหตุการณ์
นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
เพียงแต่ว่าจะได้รู้ว่าที่คุณพ่อออกไปทำงานเนี่ยไปรับจ้างไถที่ที่น้าให้เขาเนี่ย
เผื่อจะเจอใครอะไรยังไงบ้างอย่างน้อยคนนั้นที่เจอ
พ่อก็จะได้บอกว่าโอ้คนนี้เขายังมาทักผมอยู่เลย แบบนี้
คือมันต้องชัดเจ้าหน้าที่เขาต้องให้รอบด้านจริง
ทีมข่าวของเราก็เพื่อความรอบด้านนะคะก็ไปคุยกับยายอุ่น
ที่จ้างพ่อของน้องชมพู่ให้ไปไถนาในวันนั้นนะคะ
อุ่นก็คือนางอุ่นอวนวังนะคะยายอุ่นบอกว่าก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปสามสี่วัน
ได้จ้างพ่อของน้องชมพู่ไปไถนาให้จริงช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
พ่อของน้องชมพู่ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้านแต่เช้า
ถามว่าจะให้ไถนาเมื่อไหร่ ยายอุ่นบอกว่าแล้วแต่เลย จะตอนเช้าตอนสายก็ได้
พ่อน้องชมพู่ก็บอกว่างั้นไถตอนเช้าก็แล้วกันจะได้ไม่ร้อน
จากนั้นพ่อของน้องชมพู่กลับไปที่บ้านกินข้าวกับครอบครัวแล้วก็ออกไปไถนา
อย่างที่พ่อของน้องชมพู่เล่าไป ยายอุ่นก็บอกว่าก็ไถนาให้จริงก็จ้างพ่อน้องชมพู่จริง ครับ
อุ่นบอกไม่รู้หรอกว่าพ่อน้องชมพู่ไถนาให้เลยหรือเปล่า
เธอก็เลยระบายความในใจกับทีมข่าวนะคะยายอุ่นบอกว่า อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็ว
เพราะตอนนี้เนี่ยนะชาวบ้านในหมู่บ้านไม่ได้ออกไปทำมาหากินกันเลย
เออ ปกติแม่จ้างเขาบ่อยไหมล่ะ
จ้างบ่อยอยู่ จ้างทุกปี
หมู่บ้านเดือดร้อนอยู่ไม่ไปทำหน้าหากินไปกะโอ้ยทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอันนักข่าว
หาข้าวอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้นะทุกคนนะ ได้จำกือจำเจว
บางครอบครัวก็เหลือเงินอยู่อันหนึ่งร้อย เออถึงเขารู้ละจับ ผู้ร้ายได้จักเถอะ

ในการที่คุณพ่อน้องชมพู่มาถ่ายท่งถ่ายที่นาให้ในวันนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่หลายคน

ตามข่าวที่เราทราบกันมาแล้วก็ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำอยู่หลายครั้ง
ผู้ต้องสงสัยหลายคนณเวลานี้เนี่ยเขาบอกว่า เขาขอเปิดใจ ผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อย ค่ะ

ชื่อนายสมคิต บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วถูกพบเป็นศพ
ถูกพบเป็นศพสิบสี่พฤษภาคมที่ภูเหล็กไฟ
แล้วผมตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะจนถึงวันนี้สามสิบสองวัน

ใช่คือตอนนั้นคนสงสัยว่าทำไมไม่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่
เขาก็อ้างว่าเขาป่วยเป็นผื่นนอนอยู่บ้าน
คนในครอบครัวยืนยันได้ว่าเขาอยู่บ้าน
คนในครอบครัวเขาเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเขายืนยัน
แต่ณวันนี้ที่เขาบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
ไปไหนก็ไม่ได้ทำมาหากินก็ไม่ได้ออกนอกพื้นที่ตำรวจก็จับตา
โดนเรียกไปสอบปากคำตั้งห้ารอบนะตรวจค้นบ้านไปอีกสามรอบนะ
ทั้งที่เขายืนยันว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ ค่ะ
เขาก็เลยบอกโอ้โหเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้สักที
หรือคดีมันจะสรุปว่ายังไงอะไรคือเขาจะได้พ้นสักทีนึง
เขาจะได้ไปทำมาหากินตามปกติค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อนายสมคิดนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะ ชื่อเขาเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้น้องชมพู่แล้วเคยมีประวัติเรื่องยาเสพติด
ความจริงวันนี้ ที่เขาพูดคุยกับเราเนี่ยเขาบอกว่า เปิดหน้าผมได้เลยนะ
เปิดเผยได้เลย ผมยืนยันความบริสุทธิ์ไม่ต้องเบลอหน้าผมนะ
แต่ว่าคุณวิมลวันทีมข่าวของเราก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจว่า
คือในฐานะผู้ต้องสงสัยเนี่ยในทางคดีหรือว่ากฎหมายแล้ว
เราก็จำเป็นต้องเบลอหน้านั่นแหละนะแม้จะเข้าใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ต้องการจะเปิดเผยตัวตนนะนะ นายสมคิตบอกว่าจนถึงตอนนี้ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ตัวเขาและครอบครัวเดือดร้อนมากอย่าว่าแต่เขาเลยพี่สาวเขาพ่อเขา
ก็ไม่เป็นอันทำงานทำการค่ะเพราะว่าเป็นห่วงเขา
พี่น้องผมก็ไม่ได้ไปทำงานก็ไปก็กลับมาเพราะว่าเป็นห่วงผมครับ
มันไม่เป็นอิสระครับ เหมือนที่
แต่ก่อนนะครับหนักใจมากครับ เพราะว่าอยากไปไหนก็ไม่ได้ไป
เหมือนกับถูกกักตัวไว้อยู่ที่บ้านเลยครับตอนนี้นะ
ตำรวจเขาบอกไม่ให้ไปไหนเลย ไม่ครับ
เขาบอกเรายังไงทำไมเขาถึงไม่ให้ไป
เขาบอกว่าถ้าไปแล้วจะ
ไปหาทำลายหลักฐานอะไรต่างนะครับ
เพราะว่าผมไม่ได้

ตำรวจบอกอย่าเพิ่งไปไหนเกรงว่าเดี๋ยวออกไปแล้วจะไปทำลายหลักฐาน
นี่ฮะส่วนพ่อของนายสมคิดนะครับ
พ่อเนี่ยอายุหกสิบเก้าปีนะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดมา
นี่เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวของเขาเจอเรื่องแบบนี้
ตอนนี้เสียใจมากที่ลูกชายถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วที่ลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะวันที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ลูกชายเนี่ยเป็นผื่นแพ้เป็นผื่นคัน ก็เลยไม่ได้ออกจากบ้านไปช่วยตามหาน้องชมพู่
ส่วนตัวพ่อนะแล้วก็ตัวพี่สาวของสมคิตเนี่ยก็ไปช่วยหาอยู่หลายวัน
พอมาถูกกล่าวหาแบบนี้นะสำหรับลูกชายของพ่อเนี่ยพ่อบอกว่าโอ้โหเบิร์ตคำซีว่าว อ่า อืม
เดี๋ยวฟังนะฮะ
ตูเลย คือหมดคำจะพูดเลย เสียใจเพราะเรา ไปช่วยตามหา พ่อรู้สึกยังไง สมคิดโดนว่าโดนกล่าวหาเนี่ย เสียใจมากครับ ครับ ครับ ครับ โย เสียใจมากอยู่แล้ว จนนอนก็ไม่รับ
พูดแล้วกินข้าวก็มีแซ่บพูดแล้วอยู่แล้วหายครับ ครับ กับผม ไม่ได้หาย อยู่กับใคร กับบักต้อยอีเบานะ กับบักต้อย สาม ครับ อ่า สามคน อืมอยู่ตั้งแต่กี่โมง แต่ตอนเช้า หกโมง จนถึง
แรกก็มาขำเฮามาบ้าน ครับ กลับพร้อมกันเลย
นี่ฮะพ่อของนายสมคิตบอกว่าไม่ใช่มีแค่พ่อหรือว่าพี่สาว
ที่เป็นพยานให้กับนายสมคิตได้มีเพื่อนอีกคนนึงชื่อต้อย

บักต้อยเนี่ยฮะเขาออกเสียงอย่างนี้นะบอกว่าเนี่ยก็เป็นพยานได้
สมคิตบอกว่าวันนั้นเนี่ยถ้าไม่เชื่อนะผมอยู่แถวบ้านเนี่ยมีเถียงนาอยู่ในไร่มัน
ผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละห่างจากบ้านไปสักไม่ไกลฮะประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็จำลองให้ดูว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
เขาไปนอนเล่นอยู่ที่เถียงนาในไร่มันอยู่กับเพื่อนเพื่อนชื่อกะต้อย
พอไปถึงเนี่ยนายสมคิตก็จัดแจงบอกกับผู้สื่อข่าวของเราเลยนี่ฮะตรงจุดนี้
แล้วมีเถียงนาอยู่ในไร่มันตรงนั้นเขาบอกนี่ฮะเขาก็บอกให้คุณวิมลวันดูบอก
นี่นะครับผมมาอยู่ตรงนี้ผมนั่งตรงนี้แล้วกระต้อยนั่งตรงนี้

อยู่จนถึงวันที่ สิบเอ็ดตอนเย็น

ครับสิบแปด นาฬิกาครับ อ๋อประมาณใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพาเราขึ้นไปดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหนตัวเองนั่งอยู่ตรงไหนตัวเองนั่งอยู่ตรงไหน ตอนกลางนั่งนี่ครับ
คิดนั่งนี่ ต่อยนั่งนี่แล้วใครอีก ครับป้าต้อยนั่งนี่ครับ ตอนแล้วก็พ่อ
พ่อพ่อตัวเองเนาะอยู่สามคน
เพราะว่าผมมานอนเถียงนี่ประจำครับ ครับ ไม่ใส่ร้ายป้ายตรงเนี้ยจะมานอนอยู่เป็นประจำ
เขาบอกว่าผมออกมานาบ่อย นึกว่าจะออกมาหาวิธีการวางแผนอะไร
เขานึก เนี่ยฮะ
พอเขาชี้อะไรให้ดูเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนายสมคิตบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะ
บอกก่อนจะกลับเดี๋ยวผมขอดูไร่มันผมหน่อยนะพี่
ไม่ได้ออกมาจากบ้านเลยสามสิบกว่าวัน
เนี่ยนะเพราะว่าถ้าออกมาเนี่ยตำรวจจะบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำลายหลักผงหลักฐานเนี่ย
เขาบอกโอ้โหนี่ต้นมันของเขาถ้าได้มาใส่ปุ๋ยนี่มันจะสูงกว่านี้นะ
นี่ไม่ได้ออกมาดูเลยมันก็อยู่เนี่ยต้นโตเท่านี้
นายสมคิตบอกว่าตอนที่ถูกเชิญตัวไปสพกกตูมว่าเขาถูกจับ
พฤษภาคมตำรวจมาคุมตัวจากบ้านไปแล้วยึดยาบ้าไปหนึ่งเม็ด
ถูกนำตัวไปที่สพก็มีตำรวจระดับสูงหลายนายมาสอบปากคำเขา
มาถึงก็ถามเขาคล้ายกันเลยเนี่ยฮะนี่เป็นภาพวันที่พาตัวไปนะ
ไปถึงเขาก็ถูกถามว่าเอาเด็กไปทำไมอุ้มเด็กไปใช่ไหม
มขืนน้องใช่ไหมฆ่าน้องหรือเปล่าเขาก็ปฏิเสธ
เพราะเขาไม่ได้ทำเขาบอกบอกครับบอกครับคือเปล่าครับเปล่าครับไม่ครับเนี่ย
ยืนยันว่าอยู่บ้านอยู่ที่เถียงที่ไร่มันเนี่ยนายสมคิตยอมรับว่าเขารู้จัก
น้องชมพู่กับครอบครัวนะครับแต่ไม่ได้สนิทนะฮะเคยไปบ้านน้องส
ครั้งเท่านั้นเองไปหาพ่อน้องชมพู่นั่นแหละนะแล้วก็ไม่เคยเข้าไป
น้องชมพู่สักครั้งหนึ่งนายสมคิตตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่สองร้อยเมตรนะครับมีประวัติ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดวันที่น้องชมพู่หายไปไม่ได้ออกไปช่วย
ตามหาเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นบอกว่าป่วยเป็นผื่นนอนอยู่บ้าน
มีครอบครัวเป็นพยานว่าอยู่ที่นั่นตำรวจเรียกไปสอบปากคำห้าครั้ง
โทรศัพท์ไปตรวจสอบไปค้นบ้านมาสามครั้งยึดของใช้ส่วนตัวไปด้วย
ส่วนนายกะต้อยที่นายสมคิตพูดถึงถูกชุดสืบสวนกองปราบราม
คุมตัวไปชี้จุด เมื่อเก้ามิถุนายนนะครับนายกะต้อยก็ยืนยันว่าเขากับเพื่อนเนี่ย
ก็มาพักอยู่ที่เถียงนาที่ไร่มันนั่นแหละแล้วก็ขึ้นเขาภูป่าพางไป
แล้วก็ลงจากเขาสิบเอ็ดพฤษภาคม ถึงจะมารู้ว่าน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไป
ทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกเลยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะชี้แจงเหมือนกันในเต้ยค่ะในเต้ยเนี่ยมีประวัติเมื่อสิบปีก่อน
เคยขโมยกางเกงชั้นในของผู้หญิงแถวแถวระแวกบ้านแล้วก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คดีน้องชมพู่ด้วยเพราะเหมือนกับว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีทางเพศ
อะไรแบบนี้นะคะครับในเต้ยบอกว่าประวัติที่ไปขโมยกางเกงในผู้หญิงเนี่ยนะ
เขาทำไปเพราะเขาเมาเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
เขายังไปช่วยตามหาน้องชมพู่ด้วยซ้ำในเต้ยบอกว่าน้องชมพู่กับพี่สาว
เดินซื้อของที่ร้านค้าตรงกันข้ามกับบ้านของเขา
เขาไม่เคยอุ้มไม่เคยคุยกับน้องชมพู่เลยด้วยซ้ำ
เต้ยบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยนะเท่าที่เขาเห็นเท่าที่เขารู้จัก
ไม่ใช่ว่าใครจะมาอุ้มไปได้ง่ายนะถ้าคนอื่นมาอุ้มน้องชมพู่
น้องร้องเสียงดังแน่นอน วันเกิดเหตุในเต้ยบอกว่าเขามีพยาน
ที่เห็นชัดเจนว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรบ้างก็เลยอยากจะให้ตำรวจ
จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะเพราะตอนนี้เขาได้รับผลกระทบค่ะ
ปกติก็ทำงานไถนาไถไร่รับจ้างทั่วไป
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลยครอบครัวก็เดือดร้อนไปด้วย
ไม่ครับไม่เคยเลย ไม่เคยอุ้ม ไม่เคยคุย
ไม่ก็เพียงแต่หน้าเขาครับเดินผ่านไปผ่านมากับพี่สาวเขา
ถามคำถามเดียวกับพี่สมคิด ถ้าพี่ไปอุ้มชมพู่มันจะร้องไหม
องครับ อืมทำไม
ก็เด็กคนนี้ชอบร้องร้องไห้
หลวงตาอะไรเงี้ย ถ้าคนอื่นไปอุ้มมาเหรอ ครับ
ครับเห็นอยู่ร้านค้านะครับเขา ทำอย่างนี้ก็ร้องไห้ก่อนแล้ว

เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่พี่หรือพี่สมคิดจะไป
เขาก็กลัวเราจะทำเหมือนกัน ครับ
แต่ว่ามีหลักฐานที่อยู่เรียบร้อยครับ

รอมานานนะครับนั่งรอ เขาจับ

พี่เต้ยยังยืนยันคำให้การเดิมไหมว่าวันที่สิบเอ็ดเราอยู่ไหน

ไปสวนครับตื่นมา

ถึงสิบโมงกว่าครับ

มีครับตั้งอยู่นู่นก็มีอยู่บ้านก็มีครับ

จำเมื่อวานนี้ที่เราคุยกับคุณแม่น้องชมพู่ได้ไหม

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ลูกสาวหายตัวไปเนี่ย
มันก็เหมือนกับมีลางบอกเหตุอยู่นะ
เพราะว่าวัดที่บ้านเนี่ยวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยนะ
วัดนี้ก็สร้างเจดีแล้วก็บรรจุ

มันมีเหตุการณ์น่าประหลาดใจเกิดขึ้นเหมือนเป็นลางบอกเหตุนะครับ
ที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยนะฮะ
ในพื้นที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เมื่อวานนี้เราก็คุยกับท่านไปแล้วนะฮะ
ว่าคุณแม่เขาบอกว่าเนี่ยที่วัดเขาเคยมีแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่า
แล้วมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยอยู่ดีกิ่งก็หักโค้นลงมา

คล้ายกับเตือนว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในพื้นที่
ใช่ เราไปที่วัดและเราไปได้ภาพวันนั้นมาแล้ว
วันที่กิ่งต้นไม้กิ่งใหญ่หักโค้มลงมานะครับ
นี่ฮะปากทางก่อนเข้าวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
จะมีต้นยางต้นใหญ่อายุเก่าแก่แล้วมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป

ก่อนหน้าหนึ่งวันคือวันที่สิบพฤษภาคม
อยู่อยู่ต้นยางต้นนี้กิ่งไม้กิ่งใหญ่ที่สุดของต้นอะ
หักแล้วก็หล่นลงมาขวางถนนทางเข้าวัด
แรงกระแทกของไม้ยางเนี่ยโอ้โหเสียงดังแบบสนั่นหวั่นไหวไปไกลเลยอะ อืม
แบบนี้ฮะ จนชาวโม่งชาวบ้านหลายคนได้ยิน
คืออยู่ไกลยังได้ยินแล้วก็พากันมาดู
ส่วนตัวของแม่เนี่ยเชื่อว่าที่กิ่งต้นยางต้นนี้หักโค้นลงมา
มันเป็นลางบอกเหตุว่ามันจะมีเหตุร้ายเหตุไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
กิ่งไม้เนี่ยหล่นมาตั้งแต่วันที่สิบค่ะ
แล้วกิ่งมันใหญ่มาก แต่ว่าวันที่สิบไม่มีไม่มีลมพัด ไม่มีพายุไม่มีอะไรค่ะ

ก็อย่างต้นไม้นี่จะเป็นทางขึ้นถ้ำขึ้นวัดบ้านเราค่ะ

แม่ไม่รู้ว่าประวัติต้นไม้นี่น่ะจะมีประวัติที่เป็น เรื่องไสยศาสตร์เรื่องความลี้ลับอะไรหรือเปล่าค่ะ
แต่ความคิดแม่น่ะคิดว่าเขาน่าจะอยากบอกอะไรที่แบบว่าหมายถึงว่าความสั่นสะเทือนอะไรค่ะ

ทำให้หมู่บ้านเราอยู่ไม่เป็นสุขที่ว่าต้นต้นไม้ใหญ่กิ่งใหญ่หักลงมาทำให้แผ่นดินสะเทือนไม่คิดนะ ทำให้หมู่บ้านเราอยู่ไม่สุขค่ะ
จาก กิ่งไม้นี้ล้นลูกก็หาย

แล้วก็วุ่นวายกันถึงตอน วุ่นวายกันหมดเลย
นี่ฮะ คือ คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยปกติไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ
หมอทำร่างทรงหมอดู หรือว่าจะพระก็แล้วแต่เนี่ยมาบอกอะไรเกี่ยวกับลูกสาวเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้น

มันเกิดขึ้นสิบพฤษภาคมแล้วเป็นวัดที่เคารพนับถือชาวบ้านในพื้นที่ก็ศรัทธาวัดถ้ำภูผาแอกนะฮะ
เราไปที่วัดมานะครับ มีคลิปเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุด้วย
เป็นภาพวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยคือวันนี้สิบพฤษภาคม
หลวงพ่อที่วัดท่านให้ภาพมาเนี่ยฮะ เดี๋ยวฟังหน่อยฟังหน่อย
ภูหลวงพอดีกิ่งไม้ยาง โค่นทับ

ภาพวันเกิดเหตุเนี่ยคือวันนี้
พฤษภาคมก่อนน้องชมพู่หายตัวหนึ่งวันเนี่ย
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่ากิ่งยางกิ่งใหญ่ต้นนี้
กิ่งที่ใหญ่ที่สุดของต้นยางต้นนี้

ใช่แม่บอกแปลกอะ

พายุฝนฟ้าขนองอะไรก็ไม่มี

ชาวบ้านมาดูเนี่ยพระต้องมาช่วยรถไถมาจัดการเนี่ยฮะ
รังพ่งรังพึ่งอยู่เนี่ยร่วงมาเต็มเลยนะครับ

เรื่องของรังพึ่งอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ต้นยางต้นใหญ่คู่หมู่บ้านต้นนี้นะครับ
พระอธิการบุญมาศรีละเตโช ท่านจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ

ต้นยางต้นนี้ที่กิ่งหักโค้นลงมามีอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะฮะ
ต้นยางต้นนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ปีนะฮะอายุของต้นยางต้นนี้
วันนั้นนะครับที่หักโค้นลงมาสิบพฤษภาคม

แต่กิ่งใหญ่ของต้นหนึ่งกิ่งเนี่ย
หักลงมาขวางทางถนนขึ้นวัดเอาไว้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ
แล้วก็มีกิ่งไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
หล่นลงมาเนี่ยหักลงมาเนี่ยมีรังพึ่งอยู่ด้วยสามรังนะครับ
ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าก็ถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
หลังจากเกิดเหตุกิ่งไม้ยางหักลงมาวันถัดมาครับสิบเอ็ดพฤษภาคม

ชาวบ้านก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นลางนะ
หรือว่าเป็นเหตุร้ายที่เทวดาท่านพยายามมาบอกถึงความวุ่นวาย
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือเปล่า
ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นมันกิ่งที่มันหล่นลงมามันมีรังพึ่งด้วย
มีรังพึ่งด้วยมันตกลงมาแล้วก็มาใส่ท่อน้ำน้ำปลาปลาในหมู่บ้านแตกอีกต่างหาก
แตก แตกท่อน้ำปลาปลาก็แตกอีก
ไม่รู้มันจะเป็นลาง ไม่รู้เป็นลางอะไรก็ไม่รู้

ก็ชาวบ้านนะครับ
ในหมู่บ้านกกอกบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เกี่ยวกับต้นยางต้นนี้นะครับมีชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกคนหนึ่ง
เขาก็เชื่อนะครับบอกว่าเหตุกิ่งไม้ยางหักโค้นลงมาเนี่ย
เป็นลางบอกเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็เล่าให้คุณนฤทธบุญนิ่มฟังถึงอาถรรพ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดถ้ำภูผาแอก
หากใครมาลบหลู่พูดจาไม่ดีจะถูกพึ่งรุมต่อย
ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วเธอก็เห็นกับตาตัวเองด้วย
บอกว่าสมัยที่ยังเป็นเด็กนะตอนนั้นมีทหารกลุ่มหนึ่งมาที่วัด
แล้วก็มาพูดจาไม่ดีใส่พระรูปหนึ่งที่วัดถ้ำภูผาแอก
หลังจากนั้นรังพึ่งที่เกาะอยู่ตามวัดตามถ้ำเนี่ย
ร่วงหล่นลงมาพึ่งนับพันตัวก็แตกรังมารุมต่อยทหาร
จนต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดนะครับ
ก็เพื่อไปดูให้เห็นกับตานะครับ
อันนี้เป็นภาพนะฮะที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
มีทหารมาที่วัด เหมือนกับมาถามพระว่าไปช่วยเหลือ
ฝ่ายฆ่าศึกศัตรูอะไรยังไงหรือเปล่ามาถามเด็กด้วย
เอาข้าวเอาปลาอะไรไปให้เขาไหมนะพระท่านก็มาห้าม
ทหารก็เป็นทหารที่ไหนอะไรยังไงไม่รู้นะก็ไม่ยอม
สุดท้ายแล้วรังพึ่งที่อยู่ตามวัดตามต้นไม้ต่างนะฮะ
ตามถ้ำต่างร่วงหล่นลงมาครับหลายรังเลยนะฮะ
ทำให้ทหารเนี่ยต้องกลับไปนะครับเธอเล่าให้ฟังตอนเด็กนะครับ
เพื่อให้เห็นกับตานะครับคุณนฤทธิ์ก็เลยไปดูว่า
รังพึ่งเนี่ยเขามีอยู่ตามจุดต่างที่ชาวบ้านเขาบอกไหม
คุณนฤทธิ์ก็เลยขึ้นไปยังวัดถ้ำภูผาแอกนะครับไปเจอกับลุงค่ายเงินนามนะฮะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกนะครับเป็นคนเท่าคนแก่
ที่ขึ้นไปที่วัดแห่งนี้บ่อยนะครับก็ได้พาคุณนฤทธิ์
พิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้นะครับ
ระหว่างทางก็มีป้ายเขียนติดเอาไว้นะครับว่าห้ามส่งเสียงดัง
เราใช้เวลาเดินขึ้นไปยังวัดที่อยู่บนภูเขาเนี่ยระยะทางกิโลเมตรกว่านะฮะถึงจะถึง
ทางนั้นก็มีลักษณะลาดชันพอสมควรนะครับก่อนจะถึงวัดก็จะเห็นรูปปั้นฤษี
แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีกำก๊อกน้ำเอาไว้นะครับซึ่งตามความเชื่อของชาวบ้านเชื่อว่าฤษีตนนี้
จะช่วยให้น้ำในหมู่บ้านไม่ขาดแคลนมีน้ำใช้ตลอดปี ก็เลยกำก๊อกน้ำเอาไว้
พูดนะที่ว่าทำไมยังจับท่อน้ำไว้ใช่ไหมเพราะว่าให้น้ำนี่ไม่ให้น้ำนี่มันขาดให้มันน้ำนี่มันไหลตลอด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
มันอยู่นาอยู่ยาวไปตลอดเลย ให้ให้ ครับให้ให้ฝนตกตามฤดูกาลแบบนี้นะ อ๋อ เป็นคนดูแลน้ำ
ความเชื่อ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพอเดินขึ้นไปถึงวัดด้านบนนะคะ
จะติดกับหน้าผาภายในโถงถ้ำจะมีรูปภาพรูปหล่อ
สถูปอัฐิหลวงปู่ลิ้นทีคปัญโยที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะคะ
ครับแล้วก็มีพระพุทธรูปปางต่างต่างประดิษฐานอยู่ในโถงถ้ำ
เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ ลุงค่ายกับคุณนฤทธิ์ก็เลยถือโอกาสกราบไหว้หลวงปู่ลิ้นนะคะ
ขันห้าเพื่อเป็นการขออนุญาตเนื่องจากเคยมีคนมาที่วัดแห่งนี้
มาไม่ดีผูจาไม่ดีกิริยาไม่เหมาะสมก็เจอดีกันไป
โดยเฉพาะโดนพึ่งต่อยเนี่ยเจอกันบ่อยนะคะ
ถ้าทำอะไรไม่ดีเนี่ยโดนเลย ทีนี้ค่ะ
พอมองขึ้นไปบนเพดานถ้ำ หรือว่าตามหลังคาวัดนะคะ
รังพึ่งเยอะมากนะคะครับคุณนฤทธิ์บอกว่าโอ้โห
เห็นแล้วก็ขนลุกอะ ลุงค่ายก็ชี้รังพึ่งขนาดใหญ่เลยค่ะ
ทำรังอยู่ด้านบนของถ้ำ มีอยู่สามรัง นี่นะคะใหญ่ไหมคะ เออ ครับ
คือลุงค่ายบอกว่าคือก่อนหน้านี้เพิ่งมาอยู่ที่ถ้ำของวัดแห่งนี้
เยอะกว่านี้อีกนะที่เห็นคือน้อยลงแล้วนะครับ
สมัยหลวงปู่ลิ้นอยู่เนี่ยนะคะมีตำนานบอกว่าพึ่งที่มาทำรังที่วัด
ถือเป็นพึ่งที่เป็นบริวารเหมือนกับเป็นทหารคอยปกป้องหลวงปู่ลิ้นค่ะ
ถ้าพูดดังห้าถ้าลบหลู่นี่เขาว่าเพิ่งจะลงมา รังผึ้ง นวดนะฮะ
ครับผมมันจะลงมาไม่รู้มันจะทำยังไงถ้านั่นมันก็ต่อยเลยแหละ
ถ้าดูถูกนี่เดี๋ยวว่าง่ายที่อะไรล่ะถ้ามินประมาทว่าง่าย
ถ้าลบหลู่นี่เอาเลยแหละ โดนเลยแหละ
ผึ้งทั้งหมดในวัดวัดแห่งเนี้ยครับ ถือว่าเหมือนเป็นเปรียบเสมือนกับทหารเป็น
ครับผม เป็นอะไรนะ ครับ ผมก็น่าจะว่าเป็นทหารที่รักษาอยู่ตรงนี้
คอยปกป้องวัดแห่งนี้ใช่ไหมครับอืม ครับผม ครับผม ผมคิดว่าเป็นแบบนั้น
ยังมีเหตุการณ์หลายอย่างค่ะคือที่วัดนี้นะคะพระที่วัดจะกินแต่อาหารเจ
ไม่อนุญาตให้นำเนื้อสัตว์หรือส่วนประกอบที่ทำจากเนื้อสัตว์ขึ้นมาบนวัดนะคะ
เมื่อห้าปีก่อนมีผู้หญิงคนนึงไปทำบุญเผลอเอาขนมจีนน้ำยาขึ้นไปครับ
คือในน้ำยาก็จะมีเนื้อปลาเนื้อปูอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
หญิงสาวคนนี้ก็นั่งอยู่ในกลุ่มคนที่มาทำบุญด้วยกันนะครับ
พึ่งเป็นร้อยตัวคุณผู้ชมบินมารุมต่อย
แล้วต่อยผู้หญิงคนนี้ครับจนต้องหามลงจากวัดนะคะอืม
เขาก็เลยยิ่งเชื่อว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้จริง
จุดนี้มีน้ำหยดลงมาจากหินตลอดทั้งปีค่ะ ครับ
ค่ายบอกว่าเคยมีชาวบ้านมานอนที่วัด
ได้ยินเสียงตีคล้องเสียงดังมาก
ก็พยายามมองหาว่าเสียงมาจากไหน
ไม่มีไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งพระที่อยู่ที่วัดนะคะตอนดึก
เห็นผู้หญิงเดินมาถวายอาหารให้พระเฉยเลย

แล้วอยู่ดีก็เดินหายขึ้นไปบนเขา

ฮะก่อนที่จะกลับนะครับลุงค่ายก็ให้คุณนฤทธิ์นะครับ
แท่งเทียนกลับไปบูชาด้วยนะครับ

เล่มนี้เนี่ยชาวบ้านที่นับถือหลวงปู่ลิ้นเนี่ย

แล้วก็ขอเข้ามาสิ่งต่างนะครับ
ทำจากขี้พึ่งแท้มีลักษณะเป็นสีขาว
ชาวบ้านเชื่อว่าใครที่ได้ไปบูชาจะเป็นสุริมงคล
ในอดีตเคยมีเรื่องเล่าบอกว่าคนที่มีวิชาอาคม
มักจะนำเทียนไปจุดแล้วก็สามารถตัดเหล็กไหลได้เลยนะฮะ แท้นี่ขออะไรก็ได้ ครับ เหรอฮะ เห็นบอกว่ามีการทำพิธีตัดเหล็กลงเหล็กไหลได้ด้วยเหรอครับได้ตามตามโบราณเขาเล่ามานะ เล่ามาแล้วว่าขี้ผึ้งนี่แบบน้ำผึ้งเดือนห้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม ที่คนที่เขาเก่งวิ เล่าว่าอะไรนะฮะ ครับ
ที่ ไอ้ปู่ย่าตายายเล่ามานะเขาเอาไปตัดไอ้เหล็กไหลก็ได้
ถ้าว่าขอบนบานขออะไรสาบานอะไรก็ ถ้าทำผิดหลวงปู่ใช่ไหม
ขอขมาลาโทษนั่นแหละสายเทนนี้มันมันสุดยอดเลย
นี่แหละฮะประวัติความเป็นมาของวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วที่สำคัญที่เป็นลางเหตุการณ์ของน้องชมพู่ที่คุณแม่บอก
ก็คือต้นยางต้นใหญ่ที่อยู่หน้าวัดนะฮะสิบพฤษภาคม อ่านี่ฮะนี่เป็นภาพสิบพฤษภาคม
ที่กิ่งที่ใหญ่ที่สุดของต้นยางต้นนี้หักโค้นลงมาพร้อมกับรังพึ่งนะครับ
ต้นยางต้นนี้ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่ามีอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
นี่ฮะ หักโค้นลงมาหนึ่งกิ่งแต่ว่าเป็นกิ่งที่ใหญ่ที่สุดใหญ่มาก
ขวางถนนได้เลยอะเสียงดังลั่นคนทั้งหมู่บ้านได้ยินหมดอะ
แล้วมีรังพึ่งที่ร่วงหล่นลงมาด้วยสามรัง นี่ฮะอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะ
ค่ะก็ต้องขออนุญาตไม่ได้ชวนให้งมงายอะไรแต่เลขหนึ่งเจ็ดเนี่ยอยู่ในข่าวนี้หลายข่าวจริงนะคะ
เออเมื่อวานคุณแม่ไปเสี่ยงเซ็มซีก็หนึ่งเจ็ด สองครั้งที่คุณแม่เสี่ยงเซียมซีได้ได้เลขเดียวกันเลย
ทั้งสองรอบคือสิบเจ็ด คุณพ่อเลขเจ็ด เมื่อวันก่อน หมออะไรนะ ใช่
เขาบอก เป็นร่าง ทรง หมอตาทิพย์หมอลักษณ์ใช่ไหม ร่างทรงตาทิพย์อะ ใช่ที่หยดน้ำตาเทียนลงไปในขัน
แล้วบอกจะเห็นเป็นหน้าคนร้ายแล้วเห็นเป็นเลขด้วยอะอืม
ก็เป็นเลขหนึ่งเจ็ด หลายข่าวนะคะที่มีตัวเลขนี้ผสมปนเปย์อยู่ในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
เออก็ไม่รู้นะว่ามันจะอะไรยังไงนะค่ะครับอืม
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะผ่านมาสามสิบสองวันแล้วนะคะความรู้สึกของคุณพ่อและคุณแม่ของน้อง ชมพู่ครับ
คงไม่ต้องบรรยายนะคะว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงก็ได้แต่หวังให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ซึ่งคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คค่ะเราก็เลยเข้าไปดู ครับ
เฟซบุ๊คของคุณแม่นะคะวันนี้ค่ะโพสต์ภาพความน่ารักของน้องชมพู่กับน้องโอม
ซึ่งก็คือลูกชายของลุงพลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้อความว่าพี่ๆรักหนูนะลูก อืม ครับ
มีภาพเพื่อนเพื่อนของน้องชมพู่ด้วยนะคะครับในภาพที่แม่โพสต์อะค่ะ
เป็นภาพน้องชมพู่ใส่ชุดไทยแบบเด็กเด็กอะนะคะคือชุดที่ใส่ไปโรงเรียน ครับ
นั่งอยู่คล้ายคล้ายกับลำทานนั่งกับน้องโอมนี่ค่ะภาพนี้ มีอีกนะคะ
ถัดมาเป็นภาพน้องชมพู่นอนหลับอยู่ในเปรย์กับน้องน้ำมนต์ภาพนี้ค่ะ
น้องน้ำมนต์เนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กของลุงพล ครับอ๋อเลยนี่ตอนตัวนิดเดียวเลย
ตอนยังเล็กอยู่เลยอะน้องชมพู่เหมือนกับหลับปุ๋ยอยู่ในเปรย์เนี่ยค่ะ ครับ
ภาพที่สามค่ะเป็นภาพที่น้องชมพู่ใส่ชุดไทยเด็กนะคะ
น้องชมพู่ชอบใส่ชุดแบบนี้ ใส่รองเท้าสีฟ้าพื้นดำ ใช่ ครับ
เป็นหนึ่งในคู่โปรดของน้องชมพู่ นี่ค่ะแต่ดูเหมือนหลวมหน่อยเห็นไหมอืม
ที่คุณแม่บอกเลยนะใช่ว่าคู่นี้ชมพู่ชอบแต่โอ้โหมันคู่มันใหญ่เวลา
นิ้วเท้าเลยโผล่ออกมาเยอะค่ะใช่นี่นะคะนิ้วเท้าจะยื่นออกมา
ก็ นิ้วเท้าอาจจะต้องแบบจิกเกาะเอาไว้กับรองเท้าแบบนี้นะคะ ครับ
คือในภาพนี้ค่ะก็เห็นว่าน้องชมพู่ยืนกอดน้องน้ำมนต
ลูกคนเล็กของลุงพลถ่ายรูปกันนะคะ คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ ครับ
เช่นรองเท้าคู่นี้เห็นแล้วน้ำตาไหลเลย ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพน้องชมพู่ อืม
ยืนอยู่กับน้องโอมน้องน้ำมนต์และน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ ครับ
ที่วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครเป็นวัดเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีนะคะ
อยู่บนเทือกเขาภูพานนี่ค่ะแล้วแม่ก็โพสต์ภาพไร่มัน
มีต้นย่าขึ้นแซมแล้วก็มีข้อความบอกว่า

คุณภาคภูมิผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ อันนี้คือภาพไร่มัน
ที่คุณแม่ก็โพสต์เอาไว้ด้วย

มีคลิปค่ะที่แม่ของน้องชมพู่โพสต์เอาไว้
เมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะคะ
เป็นคลิปที่น้องกำลังเล่นตามภาษาเด็กอย่างมีความสุข

สีแดง สีดำ ซักน้ำซักฝุ่นได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพื้นลามิเนต สีแดง

ฝุ่นได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพื้นลามิเนต พื้นกระเบื้อง พื้นไม้ เฮ้ย
คนข้างบ้าน ให้ลูกชาย ลูกสาว คุ้มคุ้มคลีนม็อบ

โหเห็นคลิปนี้แล้วใจหายจริงนะคะ
คือน้องชมพู่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารักมาก
ช่างคุยช่างเจรจาเล่นตามภาษาเด็กเล่นนับการ์ดอย่างเงี้ยครับ
นี่ค่ะคนก็ไปแสดงความคิดเห็น
ให้กำลังใจคุณแม่กันเยอะผ่านทางคลิปนี้นะคะ

ท่านก็ได้ชมไปแล้วแต่วันนี้เราเข้าไปดูอีกทีนึงเนี่ย
โอ้โหคนแชร์ไป เกือบสองพันกว่าคน
คนไปแสดงความคิดเห็นโอ้โหห้าร้อยกว่าคนได้นะคะ

แล้วก็อยากให้จับคนร้ายให้ได้เร็วนะครับ
นี่ฮะเห็นไหมให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่นะฮะแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเรื่องสร้อยพระกับสายสินของน้องชมพู่
ที่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าลูกสาวใส่ติดตัวตลอด
นี่ฮะ โดยเฉพาะสร้อยเส้นนี้นะครับแล้วก็มีพระอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ด้านหนึ่งก็เป็นพระปรางนะครับนะ ใส่ติดตัวไม่เคยถอดเลย
สายสินนี่แม่ก็เพิ่งเปลี่ยนให้ผูกข้อมือซ้ายก็เปลี่ยนให้ตลอด
พอเก่าก็เปลี่ยนให้ตลอดอย่างล่าสุดที่อยู่ที่มือน้องเนี่ย
ก็ใส่ให้ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ
สองสิ่งนี้แม่ยืนยันว่าอยู่กับตัวน้องชมพู่ก่อนเกิดเหตุจะหายตัวไป
แต่หลังจากไปเจอศพน้องเจ้าหน้าที่ไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ก็มีการเก็บคืนมาให้ แล้วก็หายไปอีก เนี่ยฮะ
ตอนนี้คุณแม่ก็เลยอยากรู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนเพราะแม่ไม่เห็นอีกเลยนะครับ
สร้อยคอเส้นนั้นไปอยู่ที่ไหนนะคุณแม่ก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แล้วก็สงสัยด้วย
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่นำหลักฐานนี้ไปตรวจ เพราะอาจจะมีดีเอ็นเอของคนร้ายแฝงอยู่ก็ได้
อาจจะนำไปสู่ตัวคนร้ายก็ได้แต่สร้อยเส้นนี้เนี่ยเหมือนกับให้กลับคืนมาที่ญาติอะ

สงสัยว่าทำไมต้องถอด ทำไมถึงรีบถอด อืม
แม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่าง น่าจะเอาไปที่โรงพยาบาลเพื่อพิสูจน์หลักฐานก่อน
ควรจะให้หมอได้ดูก่อนให้แพทย์นิติวิทยาศาสตร์ดูก่อนว่าจะสำคัญไหม
แม่ก็แปลกใจที่ว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วทำไมสร้อยมันมาอยู่ที่บ้านเราแล้ว
มาอยู่ที่ญาติเราแล้วค่ะ
คุณแม่น้องชมพู่อยากถามชุดพิสูจน์หลักฐานอยู่เหมือนกันว่าวันนั้นทำไมถึงส่งสร้อยพระถอดออกจากคอของน้อง
ของลูกสาวที่ก็เสียชีวิตแล้วในที่เกิดเหตุที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
อดออกมาแล้วก็ให้กับลุงพลนะที่ขึ้นไปแล้วก็เจอศพหลาน
เพราะถือเป็นหลักฐานสำคัญอยากให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานวันเกิดเหตุออกมาชี้แจง
หรืออาจจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่อาจจะเห็นว่าเป็นคดีไม่ซับซ้อนหรือยังไรในตอนนั้น
หลักฐานในที่เกิดเหตุหลายชิ้นก็เลยส่งคืนให้ญาติไม่ได้เก็บไปตรวจสอบ
ทำให้การมาเก็บหลักฐานย้อนหลังตอนนี้เนี่ยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
มันจะสายเกินไปหรือมันจะยากเกินไปหรือเปล่า
เราก็ไปถามลุงพลนะครับเพราะว่าคุณแม่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาวันนั้นที่เจอศพ
น้องชมพู่ก็เก็บหลักฐานที่คิดว่าไม่จำเป็นแล้วก็รวบรวมให้ลุงพลมาหมด
ลุงพลยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย หยิบสร้อยพระกับสายสิน
จากร่างของน้องชมพู่หลานสาวใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ส่งให้ลุงพล
แล้วหลังจากลงเขามาแล้วลุงพลบอกว่าลุงพลส่งให้กับป้าถอนนะฮะ
เพราะตอนนั้นพ่อกับแม่น้องชมพู่เป็นลมต้องไปโรงพยาบาล
ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้สัมผัสกับของสองสิ่งนี้เลย
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยหยิบออกมาจากศพหลานแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วถึงให้ลุงพล
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ตามด้วยว่าสร้อยกับสายสิน
หลังจากให้ป้าถอนไปแล้ว แล้วไปถึงมือพ่อกับแม่น้องชมพู่หรือยัง
วันที่เขาพลิกศพน้องวันแรกน่ะเจ้าหน้าที่เขาถอด
มีฝ้ายผูกข้อมือนะ แล้วก็สร้อยที่เป็นสร้อยพระน่ะ
เจ้าหน้าที่เขาใส่ถุงให้แล้วเอามาให้ผม

น้องชมพู่น่ะพ่อแม่เขาไปอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาเป็นลมล้มพับแล้วเขาเลยไปที่โรงพยาบาล
ผมก็ฝากไว้ที่บ้านน้องชมพู่
แต่ผมไม่ได้สัมผัสนะไม่ได้จับ
เราไปอยู่กับป้าถอนได้ไงครับ
ผมยื่นให้ป้าถอนหรือไงนี่แหละ
แล้วป้าถอนก็บอกผมว่าแกจับแล้วนะสร้อยแล้วผมก็
ผมก็บอกเอาแล้วไปจับทำไมสร้อยน่ะ
ไปจับเดี๋ยวก็มีลายมงลายมือเจ้าอีก
ก็พูดแกบอกโอ๊ยแกก็ไม่รู้จับไปแล้ว

แต่สายสิญจน์น่ะ ถ้ามันผูกติดอยู่ที่ข้อมือน่ะ

น่าจะมีลายมือบ้างแหละถ้าเกิด เป็นคนร้ายจริง
แล้วตอนนี้ทั้งพระทั้งสายสิญจน์นี่อยู่ที่ไหนครับผม
ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เพราะว่าเอาไว้ที่บ้านน้องชมพู่ผมก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้ถาม
นี่นะฮะเราก็พยายามจะตามหาให้นะ
แต่ว่าลุงพลก็บอกเขาก็ไม่รู้แล้วนะ
เดี๋ยวค่อยไล่ดูต่อกันแล้วกันเรื่องนี้
ทีนี้ค่ะคือมีทีมข่าวของเราอีกทีมนึงนะคะ
เป็นทีมของคุณวิรายุทธ์ปรานีไปตามข่าวยายพรหลงป่าที่เชียงใหม่
แล้วก็ลงพื้นที่ไปเมื่อวานแล้วไปช่วงจังหวะพอดี
เพื่อให้ตามหายายพรได้เจอและสุดท้ายก็
เมื่อเช้าออกมาเลย ใช่ค่ะก็เลยไปคุยกับพระรูปนี้ค่ะ
ไปคุยเรื่องคดีน้องชมพู่ ใช่ไปทำข่าวยายพร อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราตามให้นะไปทำข่าวยายพรแต่ถามถึงคดีน้องชมพู่ด้วยนะคะ
นี่นะคะพระครูวรวรรณวิวัฒน์ค่ะท่านบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
มันคือกรรมเก่าที่มีร่วมกันมาตามหลักพระพุทธศาสนาสอนว่า
คนที่ทำสิ่งไม่ดีหรือคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่
ย่อมได้กรรมชั่วตอบแทน อืม
สมมุติในกรณีของน้องชมพู่เนี่ยในทางพระพุทธศาสนา ถือว่า
เป็นกรรมร่วมกัน คือคนที่มาฆ่าน้องชมพู่เนี่ย

ต้องเรียกว่าเป็นคนที่มีจิตที่จะทำร้ายทำลายกันอยู่แล้ว
จึงมาทำร้ายเด็กอายุแค่ไม่กี่ปี เพราะฉะนั้นอย่างที่อาตมาบอกว่ากรรมเก่าเราไม่รู้
ว่าอดีตน้องชมพู่ทำร้ายทำลายกันมาหรือเปล่า แต่เรารู้กรรมปัจจุบันว่า
คนที่ทำร้ายเนี่ยไม่น่าจะทำร้ายเด็ก ถือว่าเหตุอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทย
อาตมาเชื่อมั่นว่ากรรมย่อมส่งผลเสมอ กรรมคือการกระทำ
อย่างน้อยเบาะแสที่ทางตำรวจ ก็ย่อมจะต้องสืบค้นสืบหาให้ได้
สองผลกรรมที่คนที่ทำร้ายน้องชมพู่เอง ก็อยู่ไม่เป็นสุข นอนไม่เป็นสุข
ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น และสุดท้ายอาตมาเชื่อมั่นว่าการเวลา
และหลักฐานย่อมคลี่คลายเหตุการณ์นี้ได้อย่างแน่นอน ท่านเป็นท่านเจ้าอาวาส
วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับท่านทำพิธีเปิดป่าปุ๊บเจอยายพรปั๊บเลยเช้าวันนี้ เรื่องของยายพรเนี่ย
ท่านก็อยู่กับเรานี่แหละอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวจบเรื่องน้องชมพู่
เดี๋ยวเรื่องยายพรเนี่ยเรามีให้แน่นะครับแต่ว่าดูวิเคราะห์คดีน้องชมพู่หน่อยนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุใหม่ใหม่เนี่ย คือก็วิเคราะห์กันหลายอย่างใช่ไหมอ่า
อย่างเช่นน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบเป็นไปได้ไหม
เดินจากบ้านหลงป่าหลงไร่มันขึ้นไปเรื่อยจนถึงภูเหล็กไฟแล้วไปเสียชีวิต ค่ะ
แต่คุณแม่บอกโอ้โหไม่มีทาง มันไกลมากมันขึ้นไปลาดชันมากนะ
เสื้อผ้าถอดหมดเลยเนี่ยลูกสาวถอดเสื้อถอดกางเกงถอดเสื้อผ้าไม่เป็นแน่ ค่ะ
ต้องมีคนร้ายอ่าเราก็เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยจะต้องจับน้องไปอ่า
อาจจะเป็นเพราะอะไรเนี่ยนะท่านนี้คือพลตำรวจเอกอาชิรวิทย์สุพรรณเพศัตริย์นะครับ
ท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยตำรวจ
สอนด้านการสืบสวนสอบสวนด้วยนะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปถามมาครับ อืม
ลองวิเคราะห์คดีน้องชมพู่หน่อยว่าเอ๊ะสามสิบสองวันแล้วยังจับไม่ได้
มันเกิดอะไรขึ้นความยากความง่ายมันเป็นยังไงนะครับ
พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์บอกว่าคดีนี้มีความยาก
เนื่องจากการสืบสวนคดีเนี่ยตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
พยานบุคคลที่เป็นประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์พยานแวดล้อม
หรือพยานที่เห็นเด็กเดินหายไปพยานวัตถุด้วยก็ต้องไปหาให้ได้
ถึงจะสืบสาวหาตัวคนร้ายได้แต่คดีนี้สามสิบสองวันตำรวจกลับ
ไม่พบพยานเอกสารพยานบุคคลพยานหลักฐานที่จะบ่งบอกเวลาเหตุการณ์
และผู้กระทำได้เลยนะฮะคดีมันก็เลยยาก
เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ใช้ในการสืบสวนล่วงเลยมากว่าสามสิบวัน
พลตำรวจเอกชิลวิทย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ
ส่วนตัวเนี่ยเคยรับราชการที่จังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับ
อาชิรวิทย์เนี่ยเคยมาเป็นรองผู้กำกับการ
ตำรวจภูทรของสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร
แล้วเคยขึ้นภูเหล็กไฟด้วยค่ะ
เคยขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟด้วยคุกคลีกับพื้นที่เป็นอย่างดี
ที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์บอกว่าตอนนี้ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
ขณะเดียวกันตำรวจเขาก็ไม่ได้ลดละการสืบสวนการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ผลทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องรอเนี่ยอย่างน้อยน้อยเนี่ย
ถ้าจะเอาแบบละเอียดจริงมันก็ต้องรอผลสักสี่สิบห้าวัน
แม้จะเผาศพไปแล้วแต่ก็มีผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บเอาไว้
ก่อนหน้านี้เก็บเป็นหลักฐานไปหมดแล้วนะครับอ่า
แต่ถ้าผลออกมาแล้วเหมือนกับตำรวจก็บอกว่าออกมาแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเนี่ยถ้าสุดท้ายแล้ว
มันไม่มีการปรากฏหลักฐานอะไรออกมาเลยเนี่ย
พลตำรวจเอกชิลวิทย์บอกว่ามันก็เป็นไปได้ว่าเด็กจะเดินหลงขึ้นไปเอง
หลายท่านอาจจะบอกอ้าว เด็กจะเดินหลงขึ้นไปเองได้เหรอ
แต่พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์บอกว่า คดีนี้ดูแล้วเนี่ย
มีความเป็นไปได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เด็กจะเดินขึ้นไป
แล้วไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟเอง ท่านบอกอย่างนี้นะฮะ
แล้วอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องไปขยายผลต่อ
สรุปคดีนี้เนี่ยรอผลการตรวจพิสูจน์ครั้งสุดท้าย
ที่เขาบอกว่าจะตรวจให้ละเอียดที่สุดจะได้คำตอบ สี่สิบห้า วัน
หลังจากส่งหลักฐานไปตรวจ

เมื่อทางนิติวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ออกมาแล้ว

การเสียชีวิตของน้องชมพู่
ก็เป็นกรณีเดียวคือน้องชมพู่เดินหลงเข้าไปในป่าเอง

เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเดินหลงเข้าไปเอง
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่รอคือรอผลการตรวจพิสูจน์

ต้องดู ดูพยานวัตถุ
คือร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น

ตำรวจเขาสืบหมดสอบหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือ

ถ้าบังเอิญมันมี ไปสอดคล้องกับใครตรงนั้นเนี่ย
จึงเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ที่อาจจะทำให้ความลับเปิดเผย
การสืบสวนสอบสวนก็ง่ายเข้า
พลตำรวจเอกอาชิลวิทย์บอกว่า
ถ้าเกิดกรณีที่เด็กเดินหลงไปเองเนี่ยนะฮะ

ก็เกิดจากการที่เด็กเนี่ยขาดน้ำ

ทีนี้เด็กก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเอง
จะหาน้ำหรือว่าหาอาหารอะไรกินได้

ถ้าดูจากสภาพศพของน้องชมพู่

ก็คือต้นเดือนพฤษภาคมช่วงนั้นจน
เจอศพสิบสี่พฤษภาคมแถวช่วงนั้นเนี่ย

ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยคนแก่ก็ตายตายเร็วกว่านั้น การเสียชีวิต
ขาดน้ำ ขาดอาหารก่อน ขาดอาหารเนี่ยอยู่ได้นาน แต่ขาดน้ำเนี่ยเด็กหาน้ำกินไม่ได้สามขวบ
ขาดน้ำจึงทำให้เด็กตาย เด็กตายในเดือนพฤษภาคม
ถูกไหมลูก ถูกไหม เด็กหายไปและตายในเดือนพฤษภาคม
ใช่ไหมต้นเดือนน่ะในเดือนแล้วต่อระหว่างเมษาและพฤษภาคือร้อนจัดมาก
ร้อนอ้าว ซึ่งทำให้ เมื่อเด็กตายแล้วเนี่ย
ศพเน่าเร็วมาก แล้วช่วงเมษาพฤษภาไม่ต้องพูดถึง
นั่นจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ ศพน้องชมพู่เนี่ยเน่าเร็ว
ผลการตรวจอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลา
จากตำรวจที่เชี่ยวชาญด้านงานสืบสวนท่านหนึ่งนะฮะ

สืบสวนนี่เหมือนในหนังเลยนะต้องตามหาตัวคนร้ายที่มัน

มันไปซ่อนหลักฐานไปหลบซ่อนตัวปกปิดตัวเองได้ยังไง

เพราะเราจะเกาะติดต่อเนื่องนะสามสิบสองวันแล้วนะคะ
ณวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยฝากเสียงมา
ฝากความรู้สึกมาผ่านกับทีมข่าวของเรา
ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะ

หมู่บ้านเด็กเยอะเด็กก็วิ่งเล่นกันเขาก็ปล่อย

แต่พอมีคดีน้องชมพู่ไม่กล้าให้เด็กไปไหนเลย
กลัวกลัวไปหมด เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ไงครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็เห็นแหละว่าเจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างหนักทุกวัน
เพื่อหาตัวคนร้ายไปดำเนินคดีก็เห็นว่าสื่อมวลชน
ปักหลักทำข่าวกันชาวบ้านก็เห็นใจนะ
ว่าทุกฝ่ายทำงานกันหนักมาก ก็ติดตามข่าวอยู่

แต่สามสิบสองวันที่ผ่านมาเขาอยู่กันแบบไม่ปกติอะค่ะ

ชาวบ้านแล้วก็กังวลใจกับครอบครัว
แล้วก็สงสารเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานหนักทุกวันเลยค่ะ
นักข่าวก็อยากจะช่วยเหลือเนอะ
ทำข่าวแบบให้เสร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ

ใช่เราก็มีลูกน้อยก็พวงแบบ
อยากให้จับคนร้ายได้เร็วนะคะ
ปกติเด็กน้อยมันก็เล่นกันตามภาษา

ที่บ้านที่บ้านก็คือเด็กส่วนมากจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ

ก็เลยเรียกมาเล่นที่ร้านที่บ้านหมดเลยค่ะ
ภาวนาให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายได้เร็ว

เพราะบ้านเด็กที่เขา
มันแบบเกี่ยวข้องกับบ้านเขาไง

มันก็หมุนเวียนกันเนอะเลข
เลขเจ็ดสิบสามทับสองนี่ไงเลขสามสองไง ใช่
ใช่ สามสองนี่ตามตลอดเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่คนในพื้นที่เขากังวล

ขณะที่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะ
เขากังวลกลัวว่าตำรวจจะจับแพ้หรือจับผิดคน

เพราะเขาก็ติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ติดตามข่าวมาตลอดเหมือนกับว่าหลักฐานมันแทบไม่มีหลักฐานที่มีน้ำหนัก
ที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้เลย
ในหมู่บ้านไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เชื่อว่าคนร้ายทำไมเก่งแบบนี้
ฝีมือดีทั้งนั้นทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้
ตอนนี้ชาวบ้านไม่สบายใจทำอะไรก็ไม่สะดวกไปหมด
จะทำงานเกาะกังวลว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกไปไหมอะไรไหม
ตอนนี้ก็อยู่กันแบบรับสภาพ

พร้อมให้ความร่วมมือเพราะอยากจะเห็นหน้าคนร้ายเร็ว
ไม่เคยมีเลยเพราะที่อยู่ที่ ที่พ่อแม่ก็รักลูก ทุกคน
ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้พี่น้องเขา
อยากให้เขาจับได้ไว ได้พบได้เบาะแส

ได้ไปทำงานได้สะดวกสบายใจ
ส่วนแม่ค้าร้านขายของชำอะค่ะ

มาซื้อของที่ร้านก็จะเป็นเด็กอายนะ
ไม่ค่อยกล้าให้ใครจับให้ใครอุ้มง่ายอะค่ะครับ
ก็เดายากเลยว่าคนร้ายเป็นใคร
เพราะถ้าคนร้ายอุ้มน้องไปน้องก็น่าจะร้องน่าจะอะไร
เพราะว่าน้องปกติเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครจับใครอุ้มอะ
ก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด

แล้วก็บอกว่าติดตามข่าวจากเราสองคนนี่แหละ

เวลามากับพี่สาวก็จะไปหลบข้างหลังพี่สาว
เวลาเราจะจับแกจะล้อแกอะไรอย่างนี้

ปัดมือเราออกเลย อืม
ก็รู้อะค่ะว่าตำรวจก็เต็มที่อะ
แต่ว่าเราก็เข้าใจว่ามันยากสำหรับบริเวณพื้นที่หมู่บ้านเราที่เป็นอย่างนี้
เข้าใจเลยค่ะว่าตำรวจเขาทำงานหนัก
แต่เราก็รู้อีกว่ามันก็ยากเพราะว่ามันไม่มีคนเห็น
เห็นใจอันนี้เห็นใจค่ะ
เราก็ไม่รู้นะว่าตำรวจเขามีอะไรหลักฐานอะไรนะเราก็ไม่รู้
แต่ว่าจับไม่ได้สักทีเราก็คิดอย่างเดียวว่าคนร้ายเก่ง
ชาวบ้านก็ฝากความหวังไว้กับตำรวจแล้วค่ะ

ใช่เราก็อยากจะมีชีวิตที่ปกติเหมือนแต่ก่อน
แต่เดี๋ยวนี้ก็เขาก็ไม่ได้บังคับเรานะแต่ว่าเราก็เป็นกังวลกันไปเอง

ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ที่บ้านกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกกก

นี่คือความเคลื่อนไหวสามสิบสองวันที่ผ่านมา
และทีมข่าวไทยรัฐทีวียังอยู่ในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ